บุรีกันก่อนสภาพตอนที่น้ำแม่น้ำเจ้าพญามันทะลักเข้าทั่วหมู่บ้าน

โอ้โหคุณเนี่ยมาแรงแล้วก็มาเร็วนะคะ
น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาทะลักเข้าถนนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก
แล้วก็ทะลักเข้าท่วมเขตเทศบาลอินบุรีในพื้นที่สองหมู่บ้าน
ตำบลอินบุรีอำเภออินบุรีที่สิงห์บุรีนะคะ
น้ำมันไหลมาเชี่ยวแล้วก็แรงท่วมทั้งถนนท่วมทั้งบ้านของชาวบ้าน
บางจุดนะคุณน้ำท่วมสูงเป็นเมตรเลยค่ะ
ร่วมกับตันยูบินบรรลือฤทธิ์ก็เอาอาสาสมัครเนี่ยสามร้อยคนไปช่วยผู้ประสบภัย
เอาสิ่งของไปมอบช่วยเหลือเงินสดให้ด้วยนะ
บางหลังได้พันหนึ่งบางหลังได้ห้าร้อย
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีน้ำตัดคันดินขาดด้วย

ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยนะโอ้พอมันเกิดเหตุแบบนี้
เขาก็เก็บข้าวของหนีน้ำกันแทบไม่ทันนะคะ

ชาวบ้านสองหมู่บ้านได้รับผลกระทบรวมแล้ว
นี่ประมาณสี่ร้อยหลังคาเรือนนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สิงห์บุรี
จากสิงห์บุรีเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันที่โคราชกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานเราเล่าข่าวไปน้ำท่วมที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

ต้องเอารถใหญ่มาขนย้ายคนในการเข้าออกโรงพยาบาล

แล้วชนรับประทานก็มีการนำเครื่องผลักดันน้ำ
มาเร่งระบายน้ำลำตะคองให้มันไหลผ่านได้เร็วขึ้น
แต่ว่าบางช่วงค่ะยังมีน้ำสูงอยู่
อย่างหน้าโรงพยาบาลน้ำจะสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร
การเดินทางเข้าออกโรงพยาบาลนี้ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
แต่ทางอบจนครราชศรีมาเนี่ยเขาก็เร่งดำเนินการ
เป็นการติดตั้งสะพานที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
สะพานชั่วคราวแบบนี้ระยะทางประมาณหกสิบเมตร
ก็ให้กับคนไข้ญาติคนไข้รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารมาคอยช่วยอำนวยความสะดวกด้วย
เป็นทหารจากมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด
เอารถบรรทุกทหารมาคอยช่วยรับส่งผู้ป่วย
รวมถึงคนที่มาโรงพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์
นี่ต้องนั่งท้ายรถทหารเข้าออกโรงพยาบาลแบบนี้นะคะ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่ชุมชนมิตรภาพซอยสี่
ซึ่งเกิดจากลำตะคองล้นตลิ่งมาท่วมชุมชนเป็นบริเวณกว้าง
ล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ยนะคะระดับน้ำเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องจากเมื่อคืน
ลดลงมาประมาณฟุตนึงอะค่ะซึ่งทางเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ย
เปลี่ยนทงเตือนระดับน้ำจากสีแดงเป็นสีส้มแล้วนะคะ
แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังมีน้ำระดับสูงอยู่พื้นที่ของคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้าง
ส่งข้อความมาบอกกันได้นะคะคนโคราชจุดไหนที่ยังท่วมอยู่
ส่งมาบอกไลน์หน้าจอได้เลยนะคะ